ระยองไปที่สถานที่ท่องเที่ยวที่ชายหาดพลา
นักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยว จะไปจอดรถริมชายหาด ครับ
ปรากฏว่าไปมีปากเสียงกับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ตรงนั้นเพราะว่าพ่อค้าแม่
เขาไม่ให้จอดตรงที่ที่นักท่องเที่ยว

เขาจอดได้ก็เลยจบไม่ลง

มีซับนี่คือฟังไม่ออกเลยเนอะเพราะว่าแบบโหใช่
ใช่คือต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์นะคะแล้ว
ก็มากันเต็มทั้งคู่ตำรวจเนี่ยพยายามจะไกล่เกลี่ยนะคะทั้งสองฝ่าย
ฝ่ายหนึ่งก็คือเป็นคนขายของอยู่ตรงนั้นแต่คน
ถ่ายคลิปนี่คือฝั่งที่เป็นนักท่องเที่ยวนะเขาจะมาจอดรถนะคะ
แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีร้านค้าชุมชนของเทศบาลให้พ่อค้า
แม่ค้าเช่าขายของอยู่ลูกจ้างของร้าน

ในหวานเนี่ยนะคะมาห้ามเขาไม่ให้จอดรถ

ก็เถียงกันไปเถียงกันมาแบบนี้ค่ะไม่จบ
เลยมีการโทรหาตำรวจสพบ้านฉางให้มาช่วยเคลียร์

แต่อย่างที่เห็นนะคะที่คุณกายบอกแหละ
ยิ่งห้ามก็ยิ่งแรงค่ะทั้งคู่

สุดท้ายตำรวจต้องบอกให้นักท่องเที่ยวเคลื่อน
เขาบอกว่าจะปูเสือแล้วบอกว่าโซนปูเสืออยู่ด้านโน้นนะคะผูกเปได้ปูเสือได้เราจะชี้ให้ดูปูเสือจะแบ่งครึ่งเลยค่ะจุดกับกลางคาดทางโน้น แน่เห็นไหมที่ผูกเปปูเสือ อ่า
อันนี้ก็คือเหตุผลของแม่ค้า ครับ

พอไปถึงเทศบาลตำบลบ้านฉาง

มันไม่ได้นะตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะนะคะ

ว่าใจร้อนแล้วอยากจะขอโทษ
นักท่องเที่ยวคือคือต่างฝ่ายต่างใจร้อน

เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านฉางยืนยันว่าตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นที่จอดของนักท่องเที่ยวจอดได้ สรุปจอดได้นะส่วนที่อ้างว่าแม่ค้าจ่ายค่าเช่า ครับ
อันนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดไม่ได้จ่ายค่าเช่าที่จอดรถนะอาจจะหมายถึง
จ่ายค่าเช่าล็อกขายของเพราะฉะนั้นที่จอดรถเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิทธิ์ของใคร